ท่านผู้ชมครับที่อุบลรัชธานีครับมันก็มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะฮะ
จักรยานยนต์คันหนึ่งขี่มาช่วงกลางคืนนะครับ เขาเป็นพนักงานเทศบาลนะฮะ ค่ะ
พุ่งไปแล้วก็ชนเกาะกลางถนนเป็นป้ายบอกทางป้ายสัญลักษณ์ตรงนี้ฮะเดี๋ยวท่านผู้ชมดูนะครับ
แล้วโชคร้ายมากคนขี่กระเด็นมาแล้วมีรถกระบะขับมาพอดี
แล้วทับเลยเต็มเต็มเลยค่ะ ค่ะ เสียชีวิตนะฮะ โชคร้ายจริงจริงครับ
ท่านผู้ชมครับเหตุการณ์เกิดขึ้นคืนที่ผ่านมาครับ ก็ตามภาพที่ท่านเห็นแล้วฮะ
จุดนี้เป็นจุดกลับรถหน้าโชว์รูมรถแห่งหนึ่งนะครับถนนชายางกูลตะบนหัวเรือ
อำเภอเมืองอุบลรัชธานีนะครับ ผู้ที่ขี่จักรยานยนต์แล้วก็ประสบเหตุเนี่ย
จนเสียชีวิต ชื่อว่านายทรงศักดิ์นามสกุลนวลอินอายุห้าสิบสามปี
เป็นพนักงานเทศบาลของตะบนพนาอำเภอพนาจังหวัดอำนาจริงนะฮะ
แต่ที่เกิดเหตุเนี่ยอยู่ในเขตพื้นที่อุบลรัชธานีนะครับ กล้องวงจรปิดของโชว์รูมรถนะฮะ
ก็จับภาพเอาไว้ได้อย่างชัดเจนนะครับหลังจากที่จักรยานยนต์เนี่ย
พุ่งไปชนป้ายสัญลักษณ์ป้ายจราจรตรงเกาะกลางถนนเนี่ยโชคร้ายมาก
ที่นายทรงศักดิ์กระเด็นไปอยู่กลางถนนแล้วก็มีรถกระบะคันหนึ่งขับผ่านมา
พอดีก็ทับร่างไป คนขับรถกระบะชื่อนางวิภาวีอายุห้าสิบห้านะครับ
ก็ไม่ได้หนีไปไหนนะฮะเขาก็จอดรถแล้วก็ลงมาดูนะครับ
ให้การกับเจ้าหน้าที่บอกว่าเมื่อคืนนี้ก็กำลังขับรถนะ
พาครอบครัวเนี่ยกลับจากทำธุระ แล้วจะเข้าตัวเมืองอุบลรัชธานี
ตอนมาถึงจุดเกิดเหตุ มันกระทันหันมาก
แล้วก็ไม่เห็นว่าตรงถนนตรงนั้นน่ะ คือคนนะฮะ
ตอนที่ทับไปเนี่ยคิดว่าเหยียบวัตถุอะไรสักอย่างหนึ่ง
แต่ต้องเป็นวัตถุขนาดใหญ่นั่นแหละนะครับพอมองกระจกหลังอีกทีหนึ่ง
จึงเห็นว่าเอาเป็นคน ก็จอดรถแล้วก็ลงมาช่วยเหลือนะครับ
แต่ก็ไม่ทันการนะครับเพราะว่านายทรงศักดิ์ก็เสียชีวิตนะครับ
ตำรวจตอนนี้นะฮะสพเมืองอุบลรัชธานีนะครับ
ได้ปล่อยตัวชั่วคราวไปก่อนนะครับคนขับรถกระบะเนื่องจากไม่ได้หลบหนี
แล้วเขาก็พยายามช่วยเหลือแล้วส่วนเรื่องของพฤติกรรมต่าง
ก็จะตรวจสอบหลักฐานต่างนะฮะก็ดำเนินคดีกันตามขั้นตอนต่อไป